กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องถามเลยว่า

ควรจะเอาเวลาไปตรวจดวงชะตาดูบ้างนะ

อย่างนั้นเลยค่ะดวงตอนนี้พระศุกร์เข้าพระเสาแทรก

เอ้ย เอ้ย ยังไง ยังไง เอยเวลาแบบเออเอ้ย

ไม่รู้ว่าเรียกว่าดวงรุ่งหรือว่าดวงร่วงกันดีเนี่ย

ต้องป่วยเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่หลายรอบ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบข่าวกันไปก่อนหน้านี้
เป็นลมล้มฟุบลงกลางกองถ่าย
ตกอกตกใจกันใหญ่เลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
งานนี้ค่ะมีบางกระแสมองว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเองก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุ
โดนขาตั้งสำหรับกั้นแสงไฟในกองถ่าย

ก็เลยเกิดเป็นรอยแดงได้รับบาดเจ็บไปแล้วครั้งก่อน
ซึ่งโดยส่วนตัวสาวจันเองเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ

แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับดวงอะไรทั้งสิ้น

ถามจักรจันทร์หน่อยซิโอเคเปล่า

เราก็เจอทั้งฝนจริงทั้งฝนปลอม

ก็เลยกลับมาไม่สบายอาการหนัก

ทานวิตามินค่ะสมมุติถ้านอนดึกก็พยายามทานวิตามิน
พยายามทานแบบผักผลไม้ให้เยอะ
เยอะใช่ พี่กระแตก็จะมีอุบัติเหตุในกองถ่ายเหมือนกัน

ว่าอุบัติเหตุนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้น
อย่างนี้มีจะไปเสริมดวงไหว้พระทำบุญเลยไหมคะ?
มีค่ะก็ไปทำค่ะไปถวายถังกระทานทำบุญทำทานเรื่อยใช่
แต่ว่ามีดูดวงเป็นพิเศษไหมว่าทำไมช่วงนี้
ยังไม่ได้ว่างเลยค่ะทำงานทุกวันเลยยังไม่ได้ดูดวงอะไร
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะมันไม่ใช่อุบัติเหตุที่เป็นอะไรร้ายแรง
เป็นการเจ็บป่วยทางร่างกายไม่น่าจะมีอะไรเพราะตอนนี้ก็แข็งแรงแล้ว
คิดให้สบายใจแล้วกันแล้วก็ดูแลตัวเองดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สู้นะคะจริงเราต้องดูแลนะเรื่องของสุขภาพร่างกายสำคัญนะคะ